เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล
บดินทรเทพยวรางกูล ขอให้พระองค์ จงทรงพระเกษมสำราญ
ราชสมบัติ ตราบชั่วนิจนิรันดร์ และขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็น
ทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ
การให้การแบ่งบานการขับเหงื่อนะคะสร้างสุข
ในวันนี้ค่ะ ประเพณีอันดีงามนะคะ เป็นขนบธรรมเนียมปฏิ
ราชถวาย
จะอยู่กับท่านไปตลอดกาลค่ะ
แต่ที่น่าชื่นใจมากนะคะ วันนี้พี่น้องประชา
มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตร

บาทแล้วนะคะพี่น้องประชา
ย
บ๊ายบายมือ
สวัสดีครับข้างหลังครับ